หลวงปู่ถาวรพระลูกวัดวัดป่าห้วยหมากใต้
ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
หายตัวจากวัดไปวันที่เก้ากันยายนนะคะ

สิ่งที่เจอล่าสุดสุดท้ายเลยก็คือ
ไปเจอจีวอนกับรอยเท้าที่ริมแม่น้ำโขง
ที่บ้านห้วยหมากใต้ตำบลโขงเจียมนะคะพระรูปนี้นะคะ
และนี่คือสิ่งที่เจอสุดท้าย
ทีนี้ค่ะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ยนะคะ

ประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีของวันที่เจ็ดกันยายน
ออกจากวัดไปตอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่นาทีของเก้ากันยายน
แล้วก็ไม่เจอร่องรอยอะไรอีกเลย
นี่นะคะภาพจากกล้องวงจรปิด
ตลอดระยะเวลาที่ตามหากันเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ทำทุกอย่าง
ใช้เรือเร็วออกตามหานะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมคะจะมีวังน้ำวนขนาดใหญ่อยู่กลางแม่น้ำโขงอะค่ะ

หลวงปู่ถาวรจมน้ำหรือเปล่า
นายสงวนบุตรเฟ้ยอายุห้าสิบเจ็ดเป็นชาวประมงบอกว่า
วังน้ำวนตรงนั้นเนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเวลาที่น้ำเชี่ยวนะคะ
ไม่แน่ใจว่าท่านจมน้ำ
แล้วก็ร่างลอยไปติดอยู่ตรงไหนยังไงไหม

ถ้าไปคัดทำคัดหินนี่นะ

คืนที่สามคือที่สามที่สี่นี่คือจังไหนมันก็อยู่อะไรนะ

มันจะคอยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา
ด้านลูกศิษย์วัดค่ะนายยอดชายแก้วแสงอายุสี่สิบบอกว่า
เมื่อคืนฝันเห็นหลวงปู่ถาวรมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าเหมือนกับท่านติดอยู่ในซอกหินในถ้ำใต้น้ำโขง
ขยับตัวไม่ได้ค่ะแล้วก็ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ

วันนี้ชาวบ้านก็เลยพากันค้นหาทางบกริมแม่น้ำโขง
ซอกหินนะคะก็ตามความฝันนี้นะคะ
ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะตามหาท่านนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณที่เจอจีวอนอยู่ใกล้กับถ้ำใต้น้ำโขง
ลึกลงไปในถ้ำสิบเมตรนะคะ
ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำปากประเดิมนี่ค่ะ
ห่างกันไปก็จะมีถ้ำใต้น้ำอีกถ้ำหนึ่ง

ก็เลยไม่แน่ใจว่าท่านติดอยู่ในถ้ำสองถ้ำนี้หรือเปล่า
ฝันว่ายังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ว่าเพิ่นอยู่ ในถ้ำเพิ่นติดถืนบ่ได้นะครับที่เป็น
คิดว่าถ้าแกจมน้ำอาจจะไปติดในถ้ำ

แม่ของหลวงปู่ถาวรบอกว่าเป็นห่วงลูกชายมากนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
พระลูกชายเนี่ยตอนนี้ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงกินไม่ได้นอนไม่หลับมาสามสี่วันแล้วนะครับ
แม่เนี่ยมีลูกหกคนนะครับหลวงปู่ถาวรเป็นลูกคนที่สองนะครับ
เป็นคนเดียวที่ได้บวชนะซึ่งแม่บอกว่าก่อนหน้านี้
พระลูกชายเนี่ยเล่าว่าเวลานั่งวิปัสนากรรมฐานบนเขาจุดที่สร้างกุฏิ
บริเวณนั้นจะมีรูลึกลงไปใต้ดินหลวงปู่มักจะนิมิตเห็นพญานาคสองตน
มาบอกว่า เป็นปู่ย่าพญานาค ก่อนจะเอาปูนมาโบกทับนะครับ
แล้วก็สร้างกุฏิครอบเอาไว้ แล้วเอาพระประธานมาตั้ง
จากนั้นพระลูกชายก็เริ่มมีอาการผิดปกติ บอกว่ามีคนร่างใหญ่จะมาทำร้าย
ก็เลยตั้งสารสองแห่งให้กับปู่พญานาคแล้วก็ย่าพญานาค
โดยสารปู่พญานาคอยู่หน้ากุฏิบนเขาสารย่าพญานาคตั้งอยู่หน้ากุฏิด้านล่าง
ทุกวันพระจะให้แม่ทำเครื่องไปเส้นไหว้เป็นประจำ
แล้วหลวงปู่ถาวรก็บอกกับโยมแม่นะครับบอกว่าอยากจะสร้างเจดีย์แทนกุฏิบนเขาหลังนี้
เพราะไม่มีใครขึ้นไปอยู่ได้ เมื่อมองในภาพมุมสูงบริเวณวัดห้วยหมากใต้นะครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้นะครับจะพบว่าวัดแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำโขง
แล้วจะล้อมไปด้วยป่าไม้ที่ยังอุดมสมบูรณ์ก็จะเห็นสารปู่ย่าพญานาค
ทั้งบนภูเขาแล้วก็ด้านล่างนี่นะฮะ เรามีภาพจากโดรนนะครับภาพมุมสูงนะครับ จะเห็นนะครับว่าที่เป็นหลังคาสีแดงชัดเจนเนี่ยจะอยู่ทั้งบ
ภูเขาแล้วก็ชั้นล่างนะฮะที่เป็นสารปู่ย่าพญานาค
ขณะที่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงคือฝั่งสปปลาวแล้วนะครับ
จะมีทั้งป่าไม้นะครับ มีทั้งแม่น้ำเนี่ยฮะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ไม่ทับนะ ไม่ทำลาย ทำลายแต่ปูนแต่ ทรานออก แต่ว่า
เจ้าวาดวัดห้วยหมากใต้บอกว่าปกติหลวงปู่ถาวรจะพกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดนะครับ
ยังไงก็ไม่ยอมให้แบตหมดนะฮะแต่ว่า หายไปครั้งนี้เนี่ย
ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันแรกเลยก็เลยเชื่อว่าจะตกลงไปในแม่น้ำโขงหรือเปล่า
เพราะว่าหลักฐานก็มีพวกจีวอนไฟฉายแล้วก็รอยเท้าอยู่ที่ริมน้ำนะครับ
ค้นหามาห้าวันความหวังก็เริ่มริบหรี่แล้วฮะท่านเจ้าวาดบอก กับญาติโยม ญาติโยมก็อยากให้เอากุฏิออก ก็เลยทำเพื่อความสบายใจของญาติโยมถ้าจะสร้างก็จะสร้างตามที่ หลวงปู่นิมิต ตามที่หลวงปู่นิมิตก็คือว่าพญานาคเจ็ดเสียนั่นแหละก็ไม่อยากจะให้ใคร
ขึ้นไปก็เลยอยากจะเอาออกนะนะก็กลัวจะเป็นเหมือนเหมือนหลวงปู่นั่นแหละ เพราะว่าก็ใครขึ้นไปนั่นก็เจอลักษณะคล้ายๆกัน เราก็เลยไม่อยากให้เกิดความไม่สบายใจ ใช่คุณโยม ทีนี้ค่ะก็ทางโยมแม่ของ
หลวงปู่เนี่ยนะคะเชื่อว่าน่าจะยังมี
ชีวิตอยู่แต่ว่าชาวบ้านเชื่อว่าหลวงปู่อาจจะมรณภาพไปแล้วตั้งประเด็นเอาไว้สอง
อย่างประเด็นแรกก็คือก่อนหน้านี้เหมือนกับมีคนมากันแกล้งทาง
วัดวางตะปูเรือใบทำให้รถของวัดเสียหาย หรืออีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ค่ะมีขบวนการลักลอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามา
แถวพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็ถูกตำรวจจับก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยว

ชาวบ้านให้ข้อมูลนะคะตั้งเอาไว้สองเรื่อง ก็ยังค้นหากันอยู่